ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตามความคืบหน้ามาสองสามวันนะครับ
เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันหน่อยเรื่องของเสียแป้งนาโนต
นักโทษชายที่หนีออกจากโรงพยาบาลดูภาพนี้ฮะนี่คือภาพตอนที่
ถูกส่งตัวมาในโรงพยาบาล นอนเล่นมือถืออย่างสบายใจ นั่นสิคะ
นี่คือคำถามมากมายนะฮะที่คนถามกันว่าปล่อยให้หนีไปได้อย่างไร
นักโทษชายคดีอุกชะกันนะฮะคดีปล้นทรัพย์โทษจำคุกเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวัน
จะพ้นโทษนู่นละหกพฤษภาคมสองห้าแปดหก
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างที่ทราบ เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ถูกส่งตัวมาที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชที่มีแดนความมั่นคงสูง
วันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่า มีนัด ต้องมาโรงพยาบาลภายนอกมีนัดหมอฟัน
ต้องมาทำฟันผมคุยกับท่านอธิบดีกรมราชธรรมแล้วสัมภาษณ์ในเปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านบอกอ๋อก็ ผู้บังคับการเรือนจำเนี่ยอนุญาตให้ออกมาเพราะว่าต้องครอบฟัน
เนื่องจากฟันเนี่ยฟันบิ่นฟันหักเลยต้องครอบฟัน
คืนเนี่ยให้คนเฝ้าไข้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือมา
ติดต่อกับลูกน้องนี่ตอนนั้นมายังมีสิ่งพัฒนาการ
ที่ล็อกขาไว้ล็อกกับเตียงนี่ฮะสุดท้ายเนี่ย เอากุญแจมาขายหนีไปได้

ในชุดนี้แล้วอย่างที่คนเฝ้าไข้ที่ชื่อไหมที่จ้างมา
เขาให้ให้การกับตำรวจที่รับสารภาพเนี่ยบอกเสียแป้งนาโนตเนี่ย
นี่อันนี้เป็นภาพอีกมุมนึงนะเห็นไหมฮะตอนเดินหนีไป
เพื่อจะลงลิฟต์นะฮะอยู่ในห้องผู้ป่วยรวม ให้เขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้
ก็เหมือนภาพที่ท่านเห็นตอนแรกนอนใช้โทรศัพท์มือถือ นอนเล่นมือถืออยู่
โอ้โหติดต่อกับลูกน้องคนนั้นคนนี้จนมีรถมารับ
ชื่อในบิ๊กนะขับกระบะมารับค่ะส่วนอีกคนนึงชื่อในปอยหรือว่าชื่อเล่นคือ
อีกชื่อหนึ่งชื่อลูกวัว ขึ้นมาถึง ห้องผู้ป่วย โดยปะปนกับคนไข้เตียงอื่น
เข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือกันจนเอาตัวออกไปได้
เดี๋ยววันนี้ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
ที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยวันศุกร์ ยี่สิบตุลาคม หนีไปกลางดึกคืนวันเสาร์นะฮะ ค่ะ
มันเที่ยงคืนหกนาที คืนวันเสาร์แต่มันเข้าสู่วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสองตุลาคมแล้ว
มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
เสียแป้งนาโนตชื่อจริงคือนายชาวลิตทองด้วงอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในขณะนี้มีสี่คนนะครับ
ก็คือไหมวิลาวันนะฮะนี่เป็นคนที่เขาจ้างมาเฝ้าไข้เสียแป้ง
แล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างเลย ซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้นะฮะ และเป็นคนให้ข้อมูลนี่แหละค่ะ
ซึ่งตำรวจก็เอาไปสอบปากคำเธอก็สารภาพว่ามีการเอากุญแจเนี่ย
ขึ้นมาให้เสียแป้งโดยโดยลูกน้องของเสียแป้งนะครับ
โดยเธอบอกว่าหมวยนะหมวยนี่ก็เป็นคนที่ว่าจ้างเธอ
หมวยนี่เหมือนกับเป็น เมียของคนใกล้ชิดของเสียแป้ง
ว่าจ้างเธอสี่ร้อยบาทให้มาเฝ้าไข้เพราะปกติเธอทำอาชีพเฝ้าไข้อยู่แล้วนะฮะ
แล้วเสียแป้งก็บอกว่าถ้าช่วยหลบหนีได้เนี่ยจะให้เงินสองแสนกับบ้านหนึ่งหลังที่ภูเก็ต
พอช่วยหนีได้หมวยโอนเงินมาให้แค่สองพันหมวยก็ถูกออกหมายจับ
นี่บิ๊กก็ถูกออกหมายจับนะฮะในบิ๊กหรือว่าจักรีแป้นน้อยนะฮะ
คนขับรถมารับนะฮะส่วนในปอยหรือว่าลูกวัวที่เดินลงลิฟต์ไปด้วยกันเนี่ยฮะ
ในปอยจีรวุฒิชุมศรีอายุสามสิบเอ็ดนี่ก็ถูกออกหมายจับนะครับ
หมวยก็ถูกออกหมายจับหมวยอายุยี่สิบหกนะฮะนี่ซ้ายมือคือหมวยนะฮะ
ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำตอนนี้ได้ตัวแค่สองคนคือไหมกับหมวยค่ะนะฮะอ่า
ท่านผู้ชมครับร่องรอยของรถนะฮะยี่สิบสองตุลาคมตอนแปดนาฬิกาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ด่านตรวจประจำจุดตรวจควนกาหลงทุ่งนุ้ยตะมนทุ่งนุ้ย
หมายเลขทะเบียนกไก่จจานเก้าศูนย์สี่เก้าพัทลุงคาดว่าเสียแป้ง
นั่งมากับคันนี้แล้วไปจอดทิ้งเอาไว้นะฮะแถว
แถวที่ ควนกาหลงที่จังหวัดสตูนเชื่อว่าอาจจะตั้งใจเนี่ย
จะหนีข้ามแดนชายแดนประเทศมาเลเซีย จะไปทางทะเลหรือไปทางไหนก็แล้วแต่
แต่ตามรายงานบอกพอมาถึงแถวชายแดนแล้วเนี่ยคนที่ติดต่อไว้ว่าจะพาหนีเนี่ย
เขาเปลี่ยนใจเขาไม่ช่วยก็เลยอาจจะย้อนหนีกลับมา
เข้ามาทางพัทธลุงพื้นที่ ชำนาญของตัวเองก็ได้นะครับ
ภูมิกับการตมสตูนนะครับบอกว่าด่านตมทางทะเลและด่านทางบก
ด่านเขตแดนระหว่างรัฐเปอร์ลิสแล้วก็รัฐเคด้าของมาเลเซียเนี่ย
มีการตรวจเข้มอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าเสียแป้ง
ยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศแน่
สตูลเองเนี่ยมีช่องทางทางทะเลสองทางนะครับคือที่หลีเป๊ะและที่ด่านกำมะลังนะครับแต่ว่าทางบกเนี่ยก็คือที่อำเภอควนโดนนะครับมีหนึ่งด่านนะครับเพราะฉะนั้นในช่องทางที่กำหนดเป็นช่องทางของด่านพรมแดนเนี่ยเรามีการซีลอย่างเต็มที่นะครับ
แต่เราก็ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับว่าว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้มากับ ยานพาหนะนั้นหรือ
เปล่าอะไรยังไงกำลังตรวจสอบอยู่ครับ วันนี้มีข้อมูลว่าตำรวจไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเสีย
แป้งนะฮะทั้งในพื้นที่พัทธลุงและสตูนนะครับแต่ยังไม่มีรายงานว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคนที่หนีไปด้วยกันคือเสียแป้งในปอยแล้วก็ในบิ๊กเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศ ที่มีข่าวลือว่าเสียแป้งไปรับเมียแล้วก็พากันหนีไปยังมาเลเซียจากการตรวจสอบกับทางครอบครัว
ของเมียเสียแป้ง ทราบว่าเธอเดินทางไปบวชชีพรามอยู่ที่จังหวัดตรังนะ ค่ะ
แต่ตำรวจบอกเดี๋ยวจะขยายผลเพื่อจะตรวจสอบก่อนว่าเออมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
กับการ แหกโรงพยาบาลของสามี อันนี้ไม่ใช่แหกคุกนะ แหกโรงพยาบาล
แต่บางคนบอกอุ้ยแหกจากโรงพยาบาลง่ายกว่าแหกคุกอีก
ท่านผู้ชมครับชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็กำลังประสานกับตำรวจทุกท้องที่นะฮะทั้งสตูนกระบี่แล้วก็ตรัง
ให้ช่วยกันจับกลุ่มตัวนะครับนายชาวลิศทองด้วงเสียแป้งนาโนตนะฮะ
ใครเจอตัวเนี่ยตำรวจตั้งรางวัลในการแจ้งเบาะแส
นำจับเอาไว้ที่หนึ่งแสนบาทนะฮะเอาดูหน่อยหมายเลขนะฮะ
นำจับหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่เสียแป้งนาโนตนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะฮะตำรวจได้คุมตัวหมวยนางสาว
ยุวเรศกลศึกวัยยี่สิบหกปีเป็นคนที่ติดต่อว่าจ้าง
แล้วก็โอนเงินให้ไหมวิลาวันมาทำหน้าที่เฝ้าไข้
แล้วก็ช่วยเหลือเสียแป้งจนเสียแป้งเนี่ยหลบหนีได้
นี่วันนี้คุมตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้ช่วยพบตรมาสอบปากคำ
แล้วก็มาดูแลคดีนี้ ไปจับได้ที่พัทลุงนะฮะเมื่อวานนี้
เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดก็อยู่พัทธลุงนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเหตุการณ์มันมาเกิดที่นครศรีธรรมราช
เพราะเสียแป้งเนี่ยถูกย้ายมาคุมขัง ในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
แล้วก็หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นักข่าวก็พยายามถามหมวยนะว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม
มีส่วนเกี่ยวข้องในการหนีของเสียแป้งไหม
ว่าจ้างไหมให้มาเฝ้าไข้หรือเปล่า
แต่หมวยไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะฮะ
วันนี้ตำรวจสอบปากคำหมวยอยู่สามสิบนาทีนะครับ
จากนั้นก็พาขึ้นรถนะฮะไปคุมตัวไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
นักข่าวก็พยายามสอบถามอีกครั้งขาออกไป
เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะแต่นี่ก็เป็นสิทธิ์ของเธอนะ

ซึ่งได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้ช่วยผบตรที่มาดูแลคดีนี้นะครับ
วันนี้ก็มาประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้สั่งการให้ตำรวจ
ภูทรภาคแปดภูทรภาคเก้าด้วย

เร่งติดตามจับกลุ่มตัวเสียแป้งนาโนตให้ได้โดยเร็วที่สุด
แล้วก็น่าจะมีการออกหมายจับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
คนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ห้าในคดีนะฮะ
ตามข้อมูลเนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นคนช่วยเหลือเสียแป้งพาหนีออกจากโรงพยาบาล
มีรายงานว่าอาจจะเป็นเมียของเสียแป้งนะฮะ
แต่อีกรายงานหนึ่งบอกเมียเสียแป้ง ไปถามจากญาติญาติแล้วเขาบอกไปบวชชีพรามอยู่ที่ตรัง
แต่ตำรวจบอกชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยไปได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว อ่า
เดี๋ยวรอดูนะฮะคาดว่าอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมในเร็วนี้
รถกระบะที่ลูกน้องของเสียแป้งเอาไปจอดทิ้งไว้ที่ท่าเรือแถวสตูนนะ
รวมถึงที่ว่าเอ๊ะเสียแป้งกับลูกน้องจะพากันหนีออกนอกประเทศข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่า
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนบอกยังไม่ขอยืนยันยังไม่ขอฟันทงนะว่าออกไปทางไหนอย่างไรนะครับ
กำลังสอบสวนขยายผลให้แน่ชัดก่อน
ตอนนี้ว่าคาดว่าถ้ามีผู้ที่เกี่ยวข้องในกล้องที่เราเจอ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นี่อาจจะออกหมายจับเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ
อีกคนหนึ่งเขาเป็นห้า เป็นเอ่อเกี่ยวข้องยังไงเรื่องนี้ ครับ
คือ คนที่ปรากฏในในในภาพดีกว่าอันนี้ดีกว่าคนที่ปรากฏในภาพเราอาจจะต้อง
ถ้าเขาไม่ถ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวข้องเราอาจจะต้องดำเนินคดีกับเขานะครับ
ส่วนทางหมวยนะฮะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นยังคงให้การปฏิเสธข้อหาทั้งหมดนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่าจะสามารถดำเนินคดีกับหมวยได้อย่างแน่นอน
นี่ทีมข่าววันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่พัทธลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะไปบ้านของเสียแป้งนั่นแหละค่ะไปดูกันหน่อยเพราะว่าทีมข่าวเราก็ตามไป
เสียแป้งนะคือเขาก็เป็นผู้ที่กว้างขวางอยู่ในพื้นที่ทางพัทธลุงนาโนตนี่เป็นตำบลในอำเภอเมือง
แล้วก็เตรียมจะสมัครสมาชิกอบจ.
พอไปดูไปดูที่บ้านของเสียแป้งบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนอยู่ตรงริมถนนเพชรเกษมค่ะ
ที่ตำบลท่าแคนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนั่นแหละ คือบรรยากาศเงียบแต่คุณผู้ชมนี่เห็นไหม
ด้านในบ้านมีป้ายเมื่อสักครู่นี้เป็นป้ายหาเสียงนี่แหละค่ะ
ก็เตรียมไว้ลงเล่นการเมืองท้องถิ่น ทีนี้เนี่ยคือทีมข่าวพยายามส่อง
พยายามดูดูแล้วลักษณะน่าจะมีคนอยู่ในบ้าน
คงจะเป็นญาตินั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่มีใครออกมาเปิดประตูนะ
แล้วก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรใดทั้งสิ้น
เลยลองไปสำรวจแถวบรรยากาศบ้านของอัยการท่านหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเพราะอะไรเพราะมีรายงานแบบนี้
บอกว่าการที่เสียแป้งแหกคุกหรือแหกโรงพยาบาลออกมา
พี่อุ๋ยเขาจะไปแก้แค้น แล้วอัยการท่านนี้
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินคดีความ
และอาจจะเป็นเหตุทำให้เสียแป้งถูกจำคุก
หรืออาจจะออกมาเพื่อกลับมาล้างแค้นหรือไม่
เราก็เลยไปสำรวจที่บ้านอายการท่านนี้นะคะ

ทราบแต่เพียงข้อมูลว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพ่อแม่ของท่านอัยการค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครรู้เรื่องอะไรนะ
แล้วท่านอายการเองท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่

ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่เมืองพัทธลุงบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร
เป็นบ้านของอดีตลูกน้องของเสียแป้ง
ชื่อจรวดอายุยี่สิบสี่ปีหรือนายสิทธิเดชนั่นเองนะคะ
และก็คดีที่เสียแป้งไปชิงตัวผู้ต้องหา
และถูกตัดสินให้จำคุกถึงยี่สิบปีเนี่ย
ก็มาจากการชิงตัวนายสิทธิเดชลูกน้องคนนี้นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์อันนั้นเกิดตั้งแต่สิงหาคมปีหกสอง
คนในบ้านพอทีมข่าวพยายามไปสอบถาม
ทราบมาแบบนี้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่
ของนายจรวดลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง
แต่ไม่มีใครสะดวกให้ข้อมูลใดนะคะ
บอกแต่เพียงว่าตัวนายจรวดนายจรวดนายสิทธิเดชเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่
ไปอยู่กับแฟนสาวที่ควนขนุนพัทธลุงแล้วค่ะ

ท่านพลตำรวจโทอิทธิพลนะคะอัจฉริยประดิษฐ์
ลงพื้นที่ที่พัทธลุงตามความคืบหน้าเรื่องนี้

ไปตรวจค้นที่บ้านอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย
เพราะเจ้าหน้าที่อาจจะยังเชื่อว่า
เป็นไปได้ว่าอาจจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่หรือไม่
ทีนี้เรื่องที่เขามีกระแสเพราะมันมีกระแสข่าวนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม ครับ
ว่าเสียแป้งเนี่ยเหมือนมีการเตรียมอาวุธไว้ครบมือ
พร้อมกับลูกน้องอีกเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ท่านก็เลยบอกท่านผู้ช่วยผบตรบอกว่า

จากคดีที่ชิงตัวผู้ต้องหานายสิทธิเดชมาเนี่ย
เสียแป้งตอนนั้นมีอาวุธครบร้ายแรงเลยนะคะ
ทีนี้กระแสข่าวบอกการที่เสียแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ใช่การที่ต้องกลับมาล้างแค้นหรือไม่
ท่านบอกเรื่องนี้ไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ
จากประวัติของผู้ต้องหานะครับที่เขาติดคุก ยี่สิบ กว่าปี สิบ กว่าเดือนเนี่ยก็คือคดีชิงตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งเขาก็ใช้อาวุธร้ายแรงนะครับทางท่านผู้การพัทลุงก็ให้ ให้ข้อมูลมาว่าทางชุดนี้เขาก็ คิดว่าถ้ามีการจับกุมเนี่ยเขาคงต้องต่อสู้ เสี่ยแป้งหลบหนีในครั้งนี้เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือจะมีการมาล้างแค้นพยานที่เคยทำให้เขาติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะญาติของพยานก็ค่อน
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเสียแป้งเนี่ย

อุชกันหลายคดี ทีนี้ทางด้านผู้ช่วยผบตร.
ท่านก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องใช้ความรอบคอบนะ
เพราะถ้าเกิดว่าได้เจอตัวจริงๆอาจจะมีการต่อสู้แน่นอน
ตำรวจเนี่ยเตรียมการรับมือเอาไว้แล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดนะตอนหนึ่งทุ่ม
เมื่อกี้ที่บอกว่าทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายสิทธิเดช
ลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง
ซึ่งชื่อนายจรวดนั่นแหละชื่อเล่นอายุยี่สิบสี่ปีใช่ไหม
เขาบอกว่าหลังจากที่เขารู้ว่าเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ได้กังวลนะเพราะเขาพูดเลยว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้ว่าสนิทรู้จักอะไรกันเป็นการส่วนตัว
ตอนนี้เขาเครียดนะเพราะภรรยาเนี่ยของเขาป่วยหนัก
แล้วขอทุกคนอย่าโยงเลยอย่าโยงเอาเขาเข้าไปอยู่ในประเด็นนี้

พี่ก็ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางเสียแป้งนานแล้วเนาะ
ไม่เคยติดต่อเพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับผม
แจ้งให้ทุกคนด้วยนะเพราะว่าผมอะ
ในการพาเสียแป้งนาโนตหนีออกจากโรงพยาบาล

แบบไหนอย่างไรนะฮะผู้ร่วมขบวนการ จะมีใครทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
นี่ตามข้อมูลล่าสุดเพราะว่าก่อนเกิดเหตุนี่ถึงขั้นมาเปิดโรงแรม
ใกล้โรงพยาบาลเพื่อร่วมกันวางแผนช่วยเหลือเลยนะฮะ ค่ะ
โดยก่อนที่ในปอยเนี่ยจะขึ้นไปที่ที่พักวอร์ดของผู้ป่วยที่เสียแป้ง
นะก็คือวันพฤหัสสบดีนะครับ ในปอยหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือลูกวัวนะครับ
รถกระบะสี่ประตูมิซูบิชิสีขาวไปเปิดโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ห่างจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชสามกิโลเมตร
โดยมีในบิ๊กในปอยแล้วก็หมวยสามคนเข้าไปอยู่ที่นั่นนะฮะ
จากนั้นมีอดีตนักการเมืองในจังหวัดพัทธลุง พร้อมกับตำรวจสังกัดสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
รวมถึงเพื่อนของเสียแป้งด้วยนะฮะ ไปเปิดห้องพักที่โรงแรมเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเชื่อว่าทั้งหมดมีส่วนร่วมในการวางแผน
เพื่อพาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลอย่างแน่นอน
เช้ายี่สิบตุลาคม มีอดีตนักการเมืองจังหวัดพัทลุงไปเยี่ยมเสียแป้ง
ที่เรือนจำเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะ แล้วเสียแป้งก็ได้ออกไปพบแพทย์ทันตกรรม
ที่โรงพยาบาลนครมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นการไปพบตามนัดเวลา สิบสี่นาฬิกา
แต่ไปถึงวันนั้นหมอท่านไม่อยู่ก็เลยต้องเลื่อนบอกเดี๋ยวค่อยมาวันอื่น
ซึ่งคนก็สงสัยปกติถ้าเขาจะเลื่อนนัดเนี่ยเขาแจ้งกันก่อนใช่ไหม

ไปถึงแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ้า หมอขอเลื่อนนัดเพราะหมอไม่ได้เข้า
ระหว่างนั้นพอบอกต้องกลับเรือนจำนะเพราะว่าต้องเลื่อน
ปรากฏเสียแป้งแขนขาอ่อนแรงเป็นลมเป็นแรง ป่วยทิพย์นะฮะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำบอกโอ้คุณหมอช่วยตรวจหน่อยแพทย์เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจคนไข้ให้หน่อย
อยู่ที่ชั้นหกตึกอายุรกรรมชายซึ่งจะเป็นห้องผู้ป่วยรวมนะฮะ
จากนั้นก็มีลูกน้องคาดว่าคือในบิ๊กนะฮะสวมรอยเป็นญาติคนไข้
เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วเอาครีมตัดเหล็กเนี่ยเอามาให้เสียแป้งใช้
เพื่อจะตัดโซ่ตรวนที่พันธนาการอยู่แต่ตัดไม่ได้นะฮะ
จนกระทั่งเช้าวันต่อมาคือวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
เสียแป้งก็ร้องขอให้ผู้คุมจากเรือนจำที่มาเฝ้ากันอยู่เนี่ยนะฮะ
บอกช่วยเปลี่ยนโซ่ตรวนให้มันหลวมหน่อยได้ไหมมันแน่นมากมันเจ็บ
ผู้คุมเนี่ยเออเปลี่ยนให้นะฮะ อุ้ยเหมือนกับ มีเตรียมมาให้มาเปลี่ยนให้ด้วยเหรอ นี่ ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ไหมที่มานอนคอยเฝ้าไข้อยู่ที่เตียงเนี่ยฮะที่หมวยเขาจ้างมาเนี่ย
ให้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้ซื้อมาเครื่องหนึ่งราคาสองพันเก้าร้อยบาท
จากห้างแถวใกล้โรงพยาบาล
ช่วงดึกยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะฮะก็คือคืนวันเสาร์นะครับ
ปอยก็ทำทีมาเยี่ยมไข้ผู้ป่วยคนอื่นนะ
แล้วเอาครีมตัดเหล็กเนี่ยมาส่งให้กับไหม
เพื่อให้เสียแป้งเนี่ยใช้ในการที่จะ ตัดโซ่ตรวนอีกเพื่อหลบหนี
เพราะฉะนั้นก็จะปรากฏเป็นภาพในวงจรปิดนะฮะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าใช้ตัดโซ่ตรวนหลบหนีนะครับ
แต่ เจ้าหน้าที่บอกไหมเขาบอกว่าตัดไม่ออก
แล้วมีการบิ๊กเนี่ยไปเอากุญแจมาส่งให้ปอยเอาขึ้นมาให้อีกรอบหนึ่ง
ก็จะเป็นภาพนี้ที่เดินออกมาจากลิฟต์นะครับไปกับปลอยไม่มีอะไรติดตัวเลยเครื่องพันธนาการส่วนตัวของบิ๊กก็ขับรถกระบะสีขาวสี่ประตูมารอรับอยู่ที่ข้างล่างนะที่โรงพยาบาลแล้วก็พากันขับหลบหนีไปแต่มันไม่ได้มีแค่กระบะสีขาวคันนี้คันเดียวค่ะมันมีรถเก๋งสีดำอีกมีกระบะสีขาวสี่ประตูอีกคันนึ
แล้วก็พยายามที่จะ หลอกล่อตบตาเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะตกลงเสียแป้งไปคันไหนกันแน่ ไอ้รถเก๋งสีดำเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่กระบะสีขาวทำไมถึงตั้งใจให้มันเป็นแบบเป็นสี่ประตูเหมือนกัน รูปทรงก็คล้ายๆกัน นี่เห็นไหมฮะนี่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเสียแป้งไปคันไหนนะเนี่ยนะ จากนั้นมีกล้องวงจรปิดตามแยกต่างๆเค่ะ อืม อืม ค่ะ หมือนที่ท่าน

มีใครเพิ่มเติมอีกนะครับรถตอนนี้ก็เห็นสามคันแต่เจ้าหน้าที่บอกต้องมีมากกว่าสามคันแน่ๆ ประวัติอาชญากรรมของตัวเสียแป้งเองก็ยาวเหยียดเป็นหางว่าวนะฮะ ที่โดนคดีอยู่ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยพ้นโทษปีสองห้าหกแปดอ่าสองห้าแปดหกนี่คือคดีปล้นทรัพย์นะ ความจริงมีพวกคค่ะ ดี ฆ่าพยายามฆ่า ยาเสพติดฟอกเงินอาวุธปืน รอการตัดสินอยู่อีกเพียบเลย นี่ตอนอยู่ในโรงพยาบาล อืม ค่ะ

คนสำคัญทั้งสองคนนะฮะที่พากันหลบหนีนะครับ ทีเนี้ยมันก็มีข้อกังขานั่นแหละว่าเอ๊ะ ทำไมถึงปล่อยให้เสียแป้งนาโนด หนีได้ง่ายจัง ความจริงแล้วถ้าไล่ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยการที่นักโทษจะได้ออกจากเรือนจำมาโรงพยาบาลข้างนอกเนี่ย ก็ต้องได้รับอนุญาตจากผค่ะ อืม บ.เรือนจำด้วยนะ อ่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเขาจะออกมาได้เลยนะ มันต้องมีการ ค่ะ
ส่งเรื่องมานัดหมงนัดหมออะไรแล้วถึงจะออกมาได้เนี่ยนะฮะ เนี่ยพี่อุ๋ยพูดแบบเนี้ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเต็มเลยถามคำถามว่านักโทษเขานอนโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าไม่ห่างไม่ใช่เหรอ แล้วเจ้าหน้าที่สองคนที่มาเฝ้าเนี่ยบอกเฝ้าอยู่หน้าห้อง หน้าประตูใหญ่ ของห้องผู้ป่วย ไม่ได้มาเฝ้าที่เตียง แล้วทำไมถึงอนุญาตให้มีคนมาเฝ้าไข้ได้ อืมค่ะ อืม ค่ะ เออมี

มีคำสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนายณรงค์หนูคงแล้วก็ผู้คุมที่เกี่ยวข้อง ในการพาเสียแป้งมาโรงพยาบาล ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารระดับสูงหนึ่งนายกับผู้คุมที่เกี่ยวข้องอีกสี่นายรวมเป็นหกนาย ให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ส่วนกลางก่อนนะฮะ ในระหว่างการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์ที่
จากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชได้เนี่ยมันเกิดจากอะไร ระหว่างหนึ่งเกิดจาก การประมาทเลินเล่อ หรือว่าสอง เกิดจากเรื่องของการทุจริต อ่านี่นะฮะโดยผลสอบเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในห้าวันนะฮะนับตั้งแต่วันที่ให้มีค่ะ อืม การตั้งคณะกรรมการสอบสวน ก็คือนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ยี่สิบสามตุลาคม
จำเป็นต้องสั่งมาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกลางเพื่อสำรองราชการส่วนกลางนะครับเพื่อให้ เจ้าหน้าที่
ท่านอื่นไปทำหน้าที่แทนนะครับคือตอนนี้กรมได้ตั้งกรรมการ
จริงนะครับในกรณีดังกล่าว นะครับโดยที่ เราจะ
พิจารณาไปสองทางนะครับก็คือทางที่หนึ่งก็คือเกิด
หรือประพฤติมิชอบหรือเปล่า ครับ นะครับ ทางที่สองก็คือเป็น
เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยความประมาทเลินเล่อหรือ บกพร่องไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดไว้ อืม
นะครับก็มองเป็นไปสองทางครับผู้ที่กระทำความผิดนะครับ
อันนี้ผมยืนยันอย่างชัดเจนนะครับถ้าประพฤติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ
เราจัดการอย่างขาดแน่นอนนะครับแล้วก็จะต้องดำเนินการทางวินัย
แล้วก็ทางอาญาด้วยและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ
ต้องรับผิดเป็นสามเท่ากว่าบุคคลปกติ
ที่สั่งย้ายแล้วก็สั่งตั้งกรรมการสอบ
นอกจากพบเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
มีผู้บริหารระดับสูงหนึ่งนายและเป็นผู้คุมสี่นายเนี่ย
คือผู้คุมเนี่ยท่านอธิบดีกรมรัชธรรมบอกกับผมว่า
เขาจะเข้าเวรเนี่ยผลัดละสองคน

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องสอบทั้งสี่นาย
มันจะมีทั้งช่วงกลางวันกับกลางคืนที่อยู่ที่โรงพยาบาล

ทีนี้ในคำถามสงสัยมากมายของคุณผู้ชม
นะคะก็เรื่องของเอ๊ะอีกเรื่องเครื่องพันธนาการ
ทำไมถึงเอาโซ่มีโซ่ตรวนไหม
ทำไมถึงมีครีมมาตัดได้อย่างง่ายดาย
เอากุญแจจากไหนมาขายเดินออกมาตัวเปล่า

ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ
ของท่านรักษาการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์

เสียแป้งเนี่ยมีเครื่องพันธนาการเพียงแค่

เอาจริงไม่ได้มีโซ่ตรวนอะไรเลยนะพี่อุ๋ย
คือกุญแจมือกุญแจข้อเท้าและสายอยู่
ฟังให้ดีคุณผู้ชมคือมือข้างหนึ่งล็อกเอาไว้ถูกไหมแล้วล็อกเอาไว้กับเตียง
แต่อีกข้างนึงไม่ได้ล็อกนะ
อ่ามือเท่ากับว่าอีกมือนึงเนี่ยอิสระเลยใช้ได้
ก็คือมือที่ถือโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ ในภาพที่ท่านเห็นนะฮะ นั่นแหละ ค่ะ
ก็ใช้มือนี้ที่ลูกน้องเอากุญแจผีมาให้ไขกุญแจมือออกไป

หลวม คือไอ้กุญแจข้อเท้าเนี่ยก็เลยใช้กุญแจผีไขได้เหมือนกัน ไขได้เช่นเดียวกัน
ส่วนตรงสายอยู่ก็ ก็แค่คล้อง คล้องเข้ากับ ข้อเท้าเข้ากับเตียง อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าปลดหลวมมันปลดออกได้เลยหรือว่าต้องไขอะไรยังไง

เวลาที่นักโทษเขาโซ่ตรวนไม่ใช่กุญแจนะฮะ

เขาต้องใช้อะไรฟาดเข้าไปปึ้ง
เพื่อตอกให้มันแน่นด้วย

จากปลดล็อกยังต้องงัดปึ้งออกมา
เพราะมันจะต้องพอดีพอดีกับข้อเท้าของนักโทษแต่ละคน ใช่

เพราะว่าเขาก็คงจะมองว่ามาโรงพยาบาล
มันก็ต้อง ให้ผู้ป่วยเนี่ย มีความสะดวกหน่อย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

มันผีขนาดไหนมันผีแบบที่ว่า
อยู่ดีก็เอามาแล้วก็นึกจะไขก็ไขเลยเหรอ?

มันต้องมีบล็อกมีแม่แบบมาไปให้เขาทำ

เขาบอกว่าคือไหมเขาให้ข้อมูลใช่ไหมตอนที่ทำ
ลักษณะเอาผ้าห่มเสียแป้งเขาเอาผ้าห่มทับไว้ไง

แล้วไปขอบอกปลดให้หลวม
เอาจริงปลดให้หลวมถึงขนาดไหนรู้ไหมพี่อุ๋
ที่ไหมเขาให้ข้อมูลเขาบอกว่า
ก็เอาเท้าออกมาได้เลย
แม่ไม่ต้องไปลงไปเลื่อยตัดโซ่ตวนอะไรเลย

ค่ะ คล้องให้ดูคล้องหรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้เขาก็ต้องไปสอบสวนกันต่อ

ทำไมถึงไม่มีไอ้โซ่ตรวนต่าง
ที่ดูจะเป็นเครื่องพันธนาการที่มันดูจะแน่นหนากว่านี้
ท่านรักษาการที่บีกรมราชธรรมท่านบอกว่า
เรื่องวิธีการควบคุมตัวนักโทษเวลานักโทษจะออกไปข้างนอก

มันมีเรื่องของความเป็นสิทธิมนุษยชน
หนึ่งคือนักโทษจะต้องไม่ได้รับความอับอาย
แต่ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่อาจจะหละหลวมค่ะ
ไม่ได้ใช้พวกเครื่องมือจอมจำสำหรับนักโทษในคดีอุกชะกันจริงๆ
นักโทษคดีอุกชะกันเขาก็ต้องมีเครื่องมือที่แน่นหนากว่านี้
แล้วมันจะไม่สามารถใช้กุญแจผีไขแบบนี้ได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะตรวจสอบไปเลยดีกว่ากับช่าง
ช่างท่านนี้ชื่อช่างนกนะคะอายุสี่สิบเก้าปี
ช่างนกเป็นผู้ที่ทำกุญแจมือ
ซึ่งมีอาชีพเรื่องนี้โดยเฉพาะให้ข้อมูล
แล้วพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่า
คนทั่วไปเนี่ยสามารถสะดอกกุญแจมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หรือเปล่า
ช่างนกบอกว่ามันมีโอกาสที่จะสะดอกได้นะ
แต่คนที่จะทำได้มันก็ต้องมีทักษะนะในการทำกุญแจ
ซึ่งการทำกุญแจกว่าจะไปสะดอก
ลักษณะของเครื่องพัฒนาการของตำรวจมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ถ้าคนที่ทำเนี่ยมีทักษะ

ส่วนการตัดกุญแจทำได้เหมือนกัน
แต่อันนี้มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะกว่าค่ะ
มันก็ไม่ได้ง่ายทีเดียวแต่ว่ามันก็เรียกว่าคือ
อันนี้มันก็เป็นความสามารถของแต่ละคนนะ
ผมก็ไม่กล้าการันตีในตรงนั้นว่านั่น
แต่ถ้าบางคนที่มีความรู้เรื่องด้านทักษะตรงนี้

ก็จริงมันก็คือก็
คือถ้าคนมีทักษะมันก็คือมีแค่ลวดตรงนี้
มันก็สามารถสะดอกได้แล้ว
มันก็ไม่ได้ง่าย พี่สำนวนก็เคยบอกหรือเปล่านะ
มีเงินก็ใช้ผีจ้างผีโม้แป้งได้อะ
แต่อันนี้ต้องรอเขาตรวจสอบก่อนนะทางราชธรรมตั้งกรรมการมาสอบนะฮะ
ให้รู้ผลภายในห้าวันนับตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคม ใช่
ว่าตกลงเกิดจากความประมาทเลินเล่อการปล่อยประละเลยของเจ้าหน้าที่
หรือมีเรื่องของการทุจริตติดสินบนเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ประเด็นเรื่อง ทันตแพทย์ เสียแป้งนี่เป็นนักโทษคดีอุกชะกันนะฮะ
โทษเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีนะ อยู่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช เอ๊ะ
มาพบหมอฟัน ให้ออกจากเรือนจำมาพบหมอฟันที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
มันยังไงแล้วหมอไม่อยู่ ไม่ได้รับแจ้งก่อนเหรอเรือนจำ
ทำไมถึงพานักโทษออกมาแล้วต้องเลื่อนนัดกลายว่านักโทษแบบโอ้โห
อยู่ดีก็วูบขึ้นมานี่นะฮะเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีเสียงเรียกร้องว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
ว่ามันเป็นยังไง มีเรื่องไหนตรงไหนที่มันแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือไม่อย่างไร
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ตอนนี้บอกว่าได้สั่งการไปทางสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
ให้ไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการนัดผู้ป่วยที่เป็นนักโทษนะครับ
ก็คือ เสียแป้งนาโนตนะครับและให้รายงานข้อเท็จจริงมาให้ทราบนะครับว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอชนน่านบอกว่าเท่าที่ได้รับรายงานมาเนี่ย
ทราบว่า เสียแป้งเนี่ยถูกส่งตัวมาก่อนเวลานัดหมาย หรือยังไง
คือที่นัดเนี่ยคือนัดบ่ายสองนะฮะ หรือแพทย์นัดกระทันหัน

หรือแพทย์ไม่ได้มาแล้วไม่ได้แจ้งไปที่เรือนจำหรือเรือนจำได้รับแจ้งแล้วว่าแพทย์เนี่ยขอเลื่อนค่ะ
แต่ก็ยังพาออกมา เรื่องนี้นะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าต้องตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมด้วยนะฮะ
เพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยตั้งข้อกังขาอยู่ โอ้โหมันก็ต้องไปดูนะว่า เออตกลงแล้ว วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
คุณหมอนัดเอาไว้กี่โมง แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเบิกตัวนักโทษชายออกมาตอนกี่โมง กี่โมงใช่ ค่ะ
คือมาถึงก่อนแล้วหมอ หมอกลับไปแล้วหรือหมอยังไม่มา หรือหมอแจ้งไปแล้วว่าวันนี้ขอเลื่อนนัดนะ
แต่ยังพามา พี่อุ๋ยเคยนัดหมอทันตแพทย์ตามโรงพยาบาลไหม โอ้ยแพทย์หลายอย่างก็นัด
พี่อุ๋ยรู้ไหมว่าหมอทันตแพทย์เนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางอย่างหนึ่งที่คิวนัดแน่นมาก
แล้วเวลานัดเขาจะนัดล่วงหน้าแล้วจะขอให้เราไปให้เป๊ะตรงตามเวลา
แล้วถ้าเขาเลื่อนเขาจะบอกเราล่วงหน้า เดี๋ยวรอรอทางสาธารณสุขก็ตรวจสอบแล้วกันนะ ไปบ้านพักของไหมหน่อยก็แล้วกัน ค่ะ
ใช่ค่ะ จ้างไหมนี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยคือตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราอะ หมวยเลยมาจ้างไหม อ่า
ไปดูที่บ้านของไหมคือบ้านถูกปิดเงียบล็อกกุญแจไม่มีใครอยู่
คือเจอแต่แม่เจอพี่ชายของไหมอยู่บ้านอีกหลังนึง
ไม่ได้อยู่หลังนี้นะแต่อยู่หลังที่ใกล้ใกล้กันแต่พี่ชายอะเล่าแบบนี้
บอกไม่รู้นะเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวโด่งดังกันตอนนี้
เรื่องของเสียแป้งเนี่ยคือน้องสาวอะเอาจริงออกจากพื้นที่ไปเป็นเวลาหลายปี
ไม่ได้ติดต่อน้องสาวเลยไหมเนี่ยแล้วก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า
น้องอะไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะกับเรื่องที่ไปทำให้เสียแป้ง
หนีออกจากโรงพยาบาลคือครอบครัวให้ข้อมูลว่า
ไหมน่าจะถูกหลอกแบบนี้ค่ะ แกส่งตังมากลับมาบ้างไหม ไม่มีเลย สองปีแล้วไม่รู้ใช่ไหมว่าแกไปทำงานรับจ้างอะไรอย่างนี้ แล้วเรื่องที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ข่าวหรือยัง ไม่มี ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
คือพี่ชายก็บอกแบบนี้บอกไม่ได้รู้เรื่องอะไร
ก็ไม่ได้ติดต่อกับน้องมานานแล้วส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คุณนเรศเกิดสิริค่ะอายุห้าสิบห้าปี
บอกนะคะว่าให้ข้อมูลว่าพื้นเพครอบครัวของไหมอะ
ไหมเขาเป็นครอบครัวที่ยากจนนะ
ออกจากบ้านไปสักสองสามปีแล้วแหละไม่ได้อยู่ที่นี่นี่แหละ
แต่ทำอาชีพดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุเป็นอยู่แล้วก็รับจ้างอยู่แบบนี้ตลอดมา
แล้วให้ข้อมูลแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกนะ
เอาจริงๆคุณนักข่าวไหมอะเขาเป็นคนสติสัมปชัญญะไม่ได้ค่อยสมประกอบนะ
คือถ้าใครจะมาหลอกลวงอันนี้ก็ทำได้ง่าย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าไหมอาจจะถูกหลอกให้ไปช่วยค่ะ
เขาเป็นคนที่ รู้สึกว่าสติปัญญาของเขา ค่อนข้างจะ อ่อน
ถ้าใครคิดจะ หลอกลวงอะไรเขานี่รู้สึกว่าจะง่ายต่อกันหรอก

ที่เขาเขาไม่ ไม่ไม่ไม่สมประกอบเต็มที่
วันนี้อธิบดีกรมราชธรรมบอกผมว่า
ที่ว่าต้องโอ้โหมันทำฟันปวดฟันขนาดไหน

เขาฟันบินฟันหักเลยพวกนี้ต้องครอบฟัน
ซึ่งข้างในเนี่ยไม่สามารถทำได้
ทุกผู้ชมครับภาพนี้เนี่ยล่าสุดทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะฮะ
ตกลงเนี่ยเป็นภาพเก่าฮะ นี่ฮะที่ถูกตั้งคำถามว่า
โอ้โหนี่เสียแป้งนี่อิทธิพลขนาด
นอนใช้โทรศัพท์มือถือได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาละไหมบอกเสียแป้งให้ไปซื้อมาให้ก็จริง
แต่ไม่แอบใช้หน่อยเหรอ อย่างนี้มันจะหยามกันเกินไปไหมอืม
ตกลงเนี่ยท่านผู้ชมครับ ประเด็นนี้นะฮะ
เราตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นรูปเก่านะครับ
ตั้งแต่สมัยเสียแป้งยังไม่ถูกจับกลุ่มขังคุกนะ
เพราะว่าโทษคดีปล้นทรัพย์อาวุธปืนเนี่ย
ที่สารพิพากษาไว้โทษยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวันเนี่ย
เขาถูกจำคุกเมื่อสิบเอ็ดมกราคมปีสองห้าหกห้า นี่นะฮะ
แล้วก็อยู่ที่เรือนจำกลางพัทธลุง
ก่อนจะถูกส่งมาที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช

เพราะพฤติกรรมเรื่องทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในเรือนจำ

ตั้งแต่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้ถูก จับกลุ่มคุมขังอะไรนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจชุดไล่ล่าของจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
เปิดเผยว่าขณะที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
นี่เสียแป้งอ่าแม่นี่เห็นไหมเตรียมจะลงการเมืองท้องถิ่นด้วย
มีภาพแบบพบปะชาวบ้านเยอะแยะเนี่ย
ตอนที่ถูกจับกลุ่มคุมขังต้องโทษติดคุกไปแล้วเนี่ย
อยู่ที่เรือนจำกลางพัทธลุง เห็นบอกเคยป่วยเหมือนกันเหรอ
เป็นลักษณะเหมือนป่วยทิพย์อีกเหมือนกันน่ะ นะ ครับ
คือแกล้งป่วยค่ะแล้วก็คือรู้ความที่ตัวเขาเองอะ
มีฐานะก็ไม่แปลกภาพนี้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่
มันก็ไม่แปลกอย่างที่บอกเอาจริง
คือทางด้านของเสียแป้งเนี่ยใช้อุบายลักษณะการป่วยทิพย์เนี่ย
หลายครั้งแล้วก็ทำให้ตัวเขาจำเป็นจะต้องออกไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ
คือที่ตำรวจพัทธลุงเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยนะฮะที่ตรวจสอบไปเนี่ยแกล้งล้มป่วย
ได้ออกไปรักษาตัวในโรงพยาบาลพัทธลุง
ซึ่งที่พัทธลุงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะคุ้มกันไปอย่างแน่นหนา
เนื่องจากเสียแป้งเนี่ยเป็นคนใหญ่โตในพื้นที่
แล้วมีพักพวกในเรือนจำมาก
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทธลุงก็เลยประสาน
ตอนนั้นเพราะว่าทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
ขอย้ายให้ไปอยู่ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
เพราะเห็นว่าเป็นเรือนจำใหญ่กว่ารัดกลุ่มมากกว่า ใช่
ต้องจัดกำลังตำรวจทั้งในทั้งนอกเครื่องแบบ
เรียกได้ว่าวางมาตรการป้องกันการหลบหนีกันหมดเลยนะ

แต่สุดท้ายกลายเป็นก็มาเกิดเหตุการณ์ว่าแหก
คุกแหกโรงพยาบาลแบบนี้ออกมาได้
ทีนี้แหล่งข่าวก็เชื่อแบบนี้นะคะว่าการก่อเหตุรอบนี้

แล้วน่าจะมีอาวุธปืนและก็อาวุธสงคราม

เชื่อว่าตอนนี้เสียแป้ง

กำลังระดมลูกน้องเก่าทั้งในและนอกจังหวัด

เพราะเจ้าตัวเป็นคนยิงปืนแม่นยำตำรวจจึงห้ามประมาทโดยเด็ดขาด
ตอนนี้มีรายงานว่าชุดจับกลุ่มรู้แล้วนะคะว่าเสียแป้งไปหลบหนีอยู่ที่ไหน
เตรียมรอกำลังเข้าจับกลุ่มค่ะ
เดี๋ยวค่อยตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ตัวนะฮะ